แต่ดูเรื่องนี้กันหน่อยละกันค่ะหมอปลา
แหมช่วงนี้นี่เดินสายเพิ่งกลับจากสุรินทร์มาใช่ไหม

ไปหาน้องหนิงน้องหนิงอายุสิบสองคุณผู้ชม
มีอาการเหมือนกันคือมีอาการเหมือนกับโดนผีเข้าอะ
แล้วหมอปลาไปถึงนะหมอปลาจับหัวเลย
ทีนี้พอจับปุ๊บหมอปลารู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆเตี้ย
มีไอ้นี่ไอ้นี่มาจับดิแม่มาช่วยหน่อย

ที่ หนิงหนิง หนิง หนูมันจะเจ็บลูก น้องหนิง

คะ หาอะไร

โอ้โหอาการรุนแรงมากเลย ใช่
ยุมหัวคนไปทั่วเลย ใช่จิกดึงทึงขยุ่มขยุมหัว

คือเหมือนกับว่าเมื่อกี้เห็นไหมตอนที่ถามว่า
อยากกินอะไรอยากกินลาบ ลาบ เลือด ลาบ เลือด ลาบ

แล้วใช่แล้วแบบเบิ่งตาเบิกโพรงเลยอะค่ะ
น้องมีอาการช่วงสักใกล้เย็น
ใกล้หกโมงเย็นเพราะว่าน้องรู้แล้วนะ
ว่าหมอปลามือปราบสัมภเวษีจะมาถึง
ทีนี้น้องมีอาการตัวเกร็งแล้วก็จิกคนรอบข้าง
พ่อแม่ก็โดนขยุ่มหัวดึงหัวแบบนี้นะคะ

ว่าทุกคนตั้งกี่คนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนดึงน้องหนิง
แต่แรงน้องหนิงเยอะเหลือเกินค่ะ
สุดท้ายนะต้องเอาเสื้อมามัดมือมัดเท้าน้องหนิงเอาไว้
แล้วพอหมอปลามาถึงปั๊บเดินไปดูอาการ
น้องอาการหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
หมอเอามือจับหัวน้องหนิง

หมอปลาหันไปสบตาพ่อแม่ของน้องหนิงแล้วพยักหน้า
แยกพาพ่อแม่มาคุยถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น

อาการแบบนี้นะ ไม่ใช่ผีเข้าหรอก แต่เรียกร้องความสนใจ ถามพ่อแม่น้องว่า ผีอะไร อ้าว อ๋อเหรอ
เนี่ยหนิงมีแฟนนะยังอะหรือน้องเขาเคยขออะไรที่เขาอยากได้ไหม
แม่พยักหน้าโค้ยหมอปลา
น้องเคยขอซื้อมือถือเครื่องใหม่ขอพวกเสือผ่าใหม่รองเท้าใหม่
เอาง่ายนะถ้าน้องไปเห็นว่าเพื่อนมีอะไร
น้องจะกลับมาขอพ่อแม่อยากมีแบบนั้นด้วย
แต่ครอบครัวก็ไม่ได้มีตังค์เยอะแยะอะไรค่ะคุณผู้ชม
ไม่สามารถซื้อให้ตามที่ลูกขอหมดทุกอย่างหรอก
แต่ว่าพอหมอปลาพูดแบบนี้แล้วนะ
ไม่ได้โดนผีอื่นเข้าน้องจะเรียกร้องความสนใจอย่างน้อย
คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็โล่งก็สบายใจค่ะ
มันเรื่องครอบครัวพี่ ผมกลัวเรื่องความรักมากเลย
เดี๋ยวจะหาว่าเด็กอายุขนาดนี้จะมีความรักได้หรือเปล่า
เดี๋ยวนี้มาโซเชียลพี่โซเชียลหนึ่ง
เด็กอยากสวยเด็กอยากได้
เด็กเกิดความต้องการและเราไปขัดใจ
ซึ่งสิ่งที่น้องพูดมีผีกระทงผีกระเทยนะ
หรือว่าผีห้าตัวอยากกินลาบนั่นคือการเรียกร้องความสนใจพ่อ
แบบนี้แก้ยากแก้ยากมาก
ผมพูดแล้วว่าแก้ไขยากแต่ถ้าเป็นผีเนี่ย
แค่ผมแตะนิดเดียวพี่มันกระตุกกรีดร้องแล้วมันก็สลบพี่
แบบนี้แก้ยากแล้วแก้ได้ไหมหมอปลา
ได้เอาไปบ้านหมอปลาที่เพชรชบุรีสิ
พ่อแม่ก็เลยพยักหน้าได้ค่ะหมอปลา
เดี๋ยวจะพาลูกสาวไปที่บ้านหมอปลา
แล้วเดี๋ยวแม่จะตามไปดูแลด้วยไปดูอาการลูกด้วย
เพราะเอาจริงนะสิบสองก็เป็นช่วงแบบจะเข้าสู่วัยรุ่นแล้วไงหัวเลี้ย

แต่ไปบ้านหมอปลาที่เพชรบุรีตอนนี้ไม่รู้มีกี่คนแล้วนะ